โอ้โหวิพากษ์วิจารณ์กันสนั่นโซเชียลเลยนะฮะ
สำหรับสาวชอบโชว์รายนี้ นะฮะเป็นสาวจีนครับแล้วก็ทีเนี้ย ค่ะ
เธอชอบโชว์บ้านท้ายในทุกที่เลยนะ

นี่ครับคุณผู้ชมฮะต้องเซ็นเซอร์หนาเข้มแบบนี้เลยนะฮะ

ขึ้นรถสี่ล้อแดงที่เชียงใหม่ก็ใส่ชุดเรียบร้อยดี

แป๊บนึงเอ้าทำไมถอดเสื้อ

คุณผู้ชมฮะนอกจากนี้นะ

คนติดตามอย่างแบบคลิปเมื่อกี้ที่ให้คุณผู้ชมดู

อยู่ก็ถอด คนอื่นเขาตกปลากันอยู่ด้วยเหมือนกันเยอะแยะเลย ก็ยังไปถอดโชว์เขา
คือเราก็ไม่รู้ว่าคนข้างที่ตกปลาแล้วหันมามอง
คือจะเป็นหนึ่งในคอนเทนต์ในทีมงานอะไรด้วยหรือเปล่าเนี่ย

คุณเธออยู่ที่แพร่ใช่ไหมตกปลา
เป็นตะข่ายแบบนี้เธอก็ตกของเธอไป

แล้วคนข้างนู้นเขาก็นั่งตกปลาของเขาอยู่ดี

แล้วบางคลิปนะคุณน่าตกใจกว่านั้น

เธอไปยืนรับลมอยู่บนร้านอาหารเนี่ยก็ถ่าย

ข้างล่างยังมีเด็กเดินผ่านไปผ่านมาอยู่เลย
แล้วคุณแต่ละคลิปไม่ได้ยาวนะ
วิแต่คนเข้าไปดูเพียบจริง

แล้วเนี่ยผู้ปกครองพาลูกพาหลานมาเที่ยวอันนี้
แถวนี้เธอก็ยังถอดเลยนะครับ

เราก็ไปคุยกับผู้ประกอบการรถสี่ล้อแดงนะ

ว่าใครไปอนุญาตให้ถ่ายอะไรหรือเปล่านะฮะ
เดี๋ยวจะหาว่าใช้รถสี่ล้อแดง
ในการถ่ายทำไอ้คลิปวาบวิวอะไรแบบนี้นะครับ
เราไปคุยกับพี่ผู้ประกอบการคนหนึ่ง

ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเป็นรถสี่ล้อแดงหรือไม่

แต่เบาะโดยสารจะมีลักษณะเหมือนกับสี่ล้อแดงที่เชียงใหม่

ทางผู้ประกอบการเองจริงเขาเหมือนเป็นรวมกลุ่มกันอยู่แล้วนะ

แล้วก็ยืนยันนะว่าสมาชิกคนขับสี่ล้อแดง
รับจ้างทุกคนเนี่ยไม่มีส่วนเกี่ยวข้องรู้เห็นกับการกระทำลักษณะดังกล่าวอย่างแน่นอนและเชื่อว่าสมมุติถ้าเป็นการถ่ายทำบนรถสี่ล้อแดงจริงเนี่ยคนขับซึ่งขับอยู่ข้างหน้าเนี่ยคงไม่รู้
ข้างหลังมันถ่ายอะไรกันก็ไม่รู้คนขับเขาก็ขับไปตามทางอะไรนะฮะ
เชื่อว่าคนขับไม่ได้อนุญาตให้มีการถ่ายทำบนรถสี่ล้อแดง

ภาพมันเผยแพร่ออกไปไปในโซเชียลมันเร็วไหมฮะ

โอ้โหตอนนี้ทางสี่ล้อแดงเขาก็เป็นเดือดเป็นร้อนเหมือนกันนะ

ส่วนที่ไปถ่ายไอ้วิวทะเลตกปงตกปลาเนี่ย
น่าจะเป็นแบบทะเลไม่รู้ทะเลจังหวัดอะไรเหมือนกัน

แต่เรื่องของความเหมาะสมหรือไม่เหมาะสม
คุณผู้ชมตอบได้แน่นอนเพราะว่าชาวเน็ตวิจารณ์สนั่นเลยนะคะ